เหตุการณ์เข้าค่ายลูกเสือที่หนองบัวลำพูกันหน่อยนะครับ
มีกิจกรรมรอบกองไฟระหว่างที่นักเรียนเจ็ดคน
กำลังจะเต้นซูลูถือคบเพลิงเข้าไป
เพื่อไปจุดไฟที่บริเวณตรงกลางสนามที่เป็นกองคบเพลิงอยู่นะ
แต่ระหว่างนั้นน้องคนนึงที่เขาจุดคบเพลิงแล้ว
เขาลืมไปว่าไอ้คบเพลิงมันจุดไฟแล้ว
เขาเอาคบเพลิงไปจุ่มอยู่ในถังน้ำมัน
สุดท้ายไฟมันลุกแล้วก็ลามไปที่ข้างหลัง
อีกห้าคนโดนไฟคลอกไปครับ
ยายภูเก็ตครับเป็นอ่า ผมเป็นยังไง ไม่ไม่ไม่เป็นไรลูก อ่า
จูรูเป็นยังไง ขอกระเป๋าพยาบาลกระเป๋าพยาบาลกระเป๋าพยาบาล
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น โอ้โห นี่เห็นไหมมีหน้าน้องคนที่เขาประสบเหตุเดินผ่านไปด้วยนะ
คือต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มีเด็กทั้งหมดโดนไฟคลอกไปเนี่ยห้าคน

คือถ้าเกิดว่าเป็นซูลูเนี่ยเป็นชาวชนเผ่า
ที่เขาจะเอาใบไม้มาใส่เป็นกางเกง
แล้วก็มีศีรษะเป็นหมวกเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็ถือคบเพลิงอะนะคุณผู้ชม
แต่กิจกรรมนี้เขากำลังที่จะให้กลุ่มนักแสดงซูลูเจ็ดคน
เดินถือคบเพลิงไปจุดไฟตรงไอ้กองไฟตรงกลางคุณผู้ชม
นี่เป็นการแต่งตัวแบบนี้ในชุดซูลู
แล้วน้องเนี่ยเขาก็ต้องถือครบเพลิงถูกไหม

นักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอโนนสังที่หนองบวนลมภู
คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นคืนแรกเขาไปกันสามและสี่กุมภาระหว่างที่คณะของซูลูเจ็ดคนเนี่ยกำลังจะเดินถือคบเพลิงเข้าไปจุดไฟ นะฮะมีเด็กคนหนึ่งที่เขา
ถือเอาไว้แล้วแล้วก็มีการจุดแล้วแล้วทุกคนเนี่ยไอ้คบเพลิงเนี่ยมันจุ่มน้ำมันหมดแล้วระหว่างที่จุดให้กับเด็กคนแรกเขานึกว่าไฟมันมอด
กลายเป็นว่าคนโดนไฟคลอกตามไปทั้งหมดห้าคนแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสสองคนคุณผู้ชม
แล้วก็มีการส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
แล้วก็ต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
แต่ว่ามีท่านหนึ่งผู้ปกครองเขาบอกว่าเขาอยากให้ลูกเขาไปต่อที่อุดร
เพราะว่าบาดเจ็บสาหัสก็เลยส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอุดรธานี
กิจกรรมสุดท้ายต้องยุติทันทีเพราะว่าจริงแล้วจะเสร็จสิ้นไป
เมื่อวานนะฮะคือเข้าค่ายวันศุกร์เสาร์เนอะ
ก็คือสามและสี่กุมภาพันธ์แต่ให้นักเรียนกลับบ้านไปเลยในเช้าวันต่อไป
หลังเกิดเหตุท่านภูมิในการก็เดินทางไปเยี่ยมเด็กทุกคน
แล้วก็ไปพบผู้ปกครองเพื่อแสดงความเสียใจและพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดที่ทีมข่าวของเราไปสอบถามมา
จากศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำพูคุณชาติชายวงกิตะ
ก็บอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยรายงานมาแล้วนะฮะรายงานไปทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองบัวลำพูแล้ว
และโรงเรียนตามขั้นตอนเลยคือพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
ก็นำเด็กเร่งส่งโรงพยาบาลแล้วก็จากห้าสาหัสสอง
เรื่องต้นนะครับโรงเรียนมีการทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้เพื่อดูแลนักเรียนอยู่แล้ว
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบแล้วก็ไปสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมด
รวมทั้งไปเยี่ยมเด็กเด็กที่บาดเจ็บทุกคนด้วยอันนี้ในส่วนของศึกษาจังหวัดนะครับ
ด้านคดีตำรวจสพนสังบอกว่าผู้ปกครองของเด็กที่บาดเจ็บ
ก็มีการเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ก่อนเพื่อให้ตำรวจสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็สืบสวนว่าใครเป็นคนทำให้เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้
เป็นไปตามที่บอกหรือเปล่าว่ามีเด็กคนนึงจุดแล้วเอาไฟนั้นไปจุ่มในถังน้ำมันแล้วก็เลยพึบพับลามไปอะไรแบบนี้
เหนือสิ่งอื่นใดช่วงนี้เข้าค่ายลูกเสือกันเยอะฝากคุณครูผู้ใหญ่ดูแลเรื่องของเด็กที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟืนไฟอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ฝากดูแลสภาพจิตใจทั้งเด็กที่ประสบเหตุแล้วก็คนที่เข้าค่ายด้วยนะคะ